สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะไม่มีแดด
แต่ว่าสภาพอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะ
อุณหภูมิใกล้แต่ สี่สิบ องศา
ในขณะที่ลมหนาวจากจีนก็อ่อนกำลังลงไปแล้วค่ะ

นั่นไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยของเราจะไม่มีฝนค่ะ

มี สิบเจ็ด จังหวัดจาก สอง ภูมิภาค
ที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักในช่วงเวลานี้ค่ะ
ภาคเหนือนะคะได้แต่จังหวัดแม่ห้องซ้อน
ลำพูนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายและตากค่ะ
ส่วนภาคใต้มีหลายจังหวัดเลยคุณผู้ชม
ไล่ไปเลยตั้งแต่พังงากระบี่ตรังสตรูนไปจนถึงนราธิวาสค่ะ
ซึ่งสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะประเทศไทยของเรา
อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นแต่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนอยู่ค่ะ The clouds still thicken in majority of the area, but hot weather still persists, lifting the temperature close to forty degree. However, scattered shower will come back again during Thai New Year next week.